ก็ไปแล้วฉี่มดแดงก็ไปแล้วใช่ไหมคะ
พูดถึงไก่ย่างแล้วของที่ทานคู่กับไก่ย่างก็คือเมนูส้มตำ
ถูกไหม วันนี้ มีอีกหนึ่งเมนูส้มตำที่เป็นส้มตำรสเด็ด ถูกต้อง ที่สุด
แล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอันนี้อาจจะไม่ได้แปลก
แต่ว่ามันเข้ากันนะไปดูค่ะ
ไปที่ร้านนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูเมนูที่อร่อยจนลูกค้าเนี่ยยกนิ้วให้เลยจ้า
ร้านตำแซ่บอ่างศิลาค่ะลูกค้าแน่นร้านแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเขาติดอกติดใจในเมนูแปลกของร้าน
อย่างเมนูที่มีชื่อว่าเล้งตกครกที่แย่งกันทานอยู่เนี่ย
เล้งตกครกเหรอ เนี่ยค่ะคุณ
คุณเคยทานต้มเล้งที่เป็นต้มแซ่บไหมล่ะ

ลักษณะคล้ายกันแต่ว่าอันนี้มันเป็นเล้งที่เอามาราดด้วยน้ำส้มตำ

ราดด้วยส้มตำอีกทีนึงรสชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
แซ่บมากค่ะเพราะว่าดูจากสีหน้าสีตาของแต่ละคนที่ทานแล้ว
อกติดใจกันมากมายเพราะว่าเขาจะเอาเล้งกระดูกหมูไปต้มไปเคี่ยว
เคี่ยวจนแบบว่าได้ที่อะค่ะเปื่อยพอดีนะคะ
เรียกว่ากัดเข้าไปแล้วก็เอาเหงือกดันละลายนะคะ

เอาเหงือกดุนไม่ต้องเคี้ยวให้เมื่อยปากเลย
เพราะว่าเขาเคี่ยวมาได้ที่แล้วสำหรับสูตรนี้
ใครมากินก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โหเหมือนโดนมนต์สะกดเลยคุณ
มาทีไรถ้ากลับมาก็ต้องสั่งเมนูนี้อีกเป็นเมนูแนะนำของทางร้านเลยนะคะ
อยากรู้สูตรเด็ดเคล็ดลับไอเดียแปลกที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจ
ก็เลยไปสอบถามเจ้าของร้านเขามาน้องจุ๊บเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าไอเดียเล้งตกครกเนี่ยมาจากแต่ก่อนตอนเด็กคุณเคยไหม
คุณแม่ต้มกระดูกหมูอะต้มเล้งอะให้กินแล้วตอนนั้นก็เอามาจิ้มกับน้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมใช่แล้วรู้สึกว่ามันอร่อยมาก
ก็เลยคิดค้นดูว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเล้งที่ต้มแล้วแบบนี้
มากินกับส้มตำมันก็คงจะอร่อยไม่แพ้กัน
เพราะส้มตำมันก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเหมือนกัน

ใช่ค่ะจากนั้นก็เลยลองทำสูตรเด็ดก็คือไม่มีอะไรมากหรอก
เขาบอกแบบนี้เริ่มจากการเลือกหมู
เรื่องหมูนี่เป็นส่วนประกอบสำคัญนะคะ
เราจะต้องเลือกเล้งที่มีเนื้อติดเยอะค่ะ
จากนั้นก็จะนำไปตุ๋นด้วยใช้เวลาแบบสักพักใหญ่เลยค่ะ
เพื่อให้เนื้อเล้งมันเปื่อยได้ที่
จากนั้นก็จะตำส้มตำที่เน้นรสชาติแบบแซ่บเลยนะคุณนะ
ต้องเอาแซ่บที่สุดอร่อยที่สุดสุดฝีมือเลย
ส้มตำเสร็จก็เอามาราดลงบนเล้งหมูที่ต้มได้ที่เรียบร้อยแล้ว
ก็จะกลายเป็นเมนูที่มีชื่อว่าเล้งตกครกนั่นเอง
นอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นนะในร้านไม่ได้มีแค่นี้นะคะ
เพราะว่าเขาเป็นร้านส้มตำยำปูม้าดองก็มี
เสือร้องไห้ก็ทานกับส้มตำอร่อย
หรือว่าจะเป็นผัดหมี่หลวงพระบางสูตรโบราณที่ขึ้นชื่อของทางร้านก็มีนะคะ
นี่คุณดูปูม้าดองน้ำลายน้ำลายไหลเลยค่ะคุณ
และที่สำคัญเขายังมีดนตรีสด
มีนักดนตรีมาเล่นกีต้าให้ฟังกับอาหารรสแซ่บๆอร่อยๆด้วยนะคะ
ใครอยากจะไปกินแนะนำลองลิ้มชิมรสกันได้ที่อ่างศิลาชนบุรี
นะคุณนะทานแบบส้มตำรสแซ่บแล้วได้ฟังดนตรีคอกีต้าเบาเพราะแบบนี้โอ้โหนะ
ขอน้ำอีกแก้วหนึ่งเผ็ด มันจะต้องแบบซูดปากเลยล่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหิวนะคะเพราะดิฉันก็หิวค่ะหิว